ทีนี้หลายคนก็นึกถึงหัวอกของครอบครัว

เฝ้ารออยู่หน้าถ้ำไม่ไปไหนตอนนี้
จิตใจเป็นยังไงความคิดเป็นยังไง
สื่อต่างชาติที่เขาไปเกาะติดสัมภาษณ์
แล้วก็ก่อติดเรื่องของปฏิบัติการนี้

สถานีโทรทัศน์อัลจาซีร่าได้สัมภาษณ์นางน้ำหอมบุญเปี่ยม
แม่ของหนึ่งในสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงค่ะ
โดยแม่น้ำหอมนะบอกว่า
ลูกชายเป็นคนรักในการเล่นฟุตบอลมาก

ครอบครัวก็สนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ

เพราะปกติเวลาลูกชายจะไปไหนเนี่ย

ต้องขอแม่ก่อนว่าเออแม่วันนี้ไปที่นี่ได้ไหม

แต่ว่าครั้งนี้ลูกไม่ได้บอกอะไร
คุณแม่เลยบอกว่าเออมันก็แปลกนะ
หัวอกคนเป็นแม่พอลูกหายไปเนี่ย

คุณแม่น้ำหอมยอมรับเลยว่าตอนแรกเนี่ยนะ

ทำได้อย่างเดียวคือร้องไห้ค่ะ
แต่ตอนนี้สภาพจิตใจแข็งแรงขึ้นแล้ว

แล้วก็หวังว่าลูกจะออกมาได้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน
รายงานความคืบหน้าการค้นหา สิบสาม ชีวิต
และเผยแพร่คลิปวิดีโอที่คนไทยทั้งประเทศ

เพื่อให้ทั้งสิบสามคนปลอดภัย
โดยเฉพาะเพื่อนนักเรียนโรงเรียนเดียวกับเด็กที่ศูนย์หายไปนะคะ
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตกใจมาก

แล้วก็ไม่คิดว่าคนที่อยู่ในถ้ำนั้นน่ะ
เหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้มันจะเกิดกับเพื่อนของเขา

ทุกคนยังอยู่ทุกคนยังปลอดภัย
และทุกคนเอาชีวิตรอดออกมาได้แน่
บีบีซีเขาเน้นย้ำเรื่องแนวทางความช่วยเหลือ
พุ่งเป้าไปเรื่องการสูบน้ำออกจากถ้ำ
และการส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นสำรวจโพรงต่างนะคะ
ก็อ้างการให้สัมภาษณ์ของนายร็อบฮาเปอร์
นักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษที่ร่วมปฏิบัติการว่า
ทุกฝ่ายต้องสำรวจทุกความเป็นไปได้
อาจเป็นกุญแจนำไปสู่การช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตค่ะ

ก็กำลังใจก็มาจากหลายพื้นที่นะครับ

แล้วก็ทุกผู้คนในทุกแวดวงสาขานะครับ